ถ้าหากจะไปย้อนดูมูลค่าความเสียหายของคดีความ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของตระกูลชินวัตรเนี่ยนะคะ
พิจารณาไปแล้วรวมถึงที่ศาลกำลังสรุปมูลค่าความเสียหาย
คิดแล้วก็เกือบถึง ห้าแสนล้านบาททีเดียวค่ะ
เราไปลองไล่เลียงกันดูนะคะว่ามีคดีอะไรบ้าง
คดีของนายทักษิณชินวัตรทั้งที่ศาลอาญาตัดสินแล้ว แล้วก็ออกหมายจับ
ก็อย่างเช่นคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินรัชดาภิเษก
มูลค่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท จากกองทุนฟื้นฟูกิจการและสถาบันการเงิน
อันเป็นการซื้อขายที่ดินต่ำกว่าราคาประเมินถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาท
คดีนี้ศาลตัดสินให้จำคุกสองปี แต่นายทักษิณหลบหนีออกนอกประเทศไปค่ะ
ส่วนคดีที่ศาลฎีกาพิจารณาแล้วแล้วก็ออกหมายจับ
มีคดีทุจริตโครงการออกสลากพิเศษแบบเลขท้าย สาม ตัวและ สอง ตัว
คดีทุจริตออกกฎหมายแก้ไขค่าสัมปทานโทรศัพท์มือถือและดาวเทียม
คดีนี้ทำให้รัฐเสียหายไป หกหมื่นหกพัน ล้านบาท
คดีอนุมัติปล่อยกู้เงินธนาคารกรุงไทยให้กับบริษัทกฤษดามหานคร
ซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างสรุปมูลค่าความเสียหายที่แน่ชัดอยู่ค่ะ
ให้กลุ่มเทมาเซกมูลค่าความเสียหายพร้อมเบี้ยปรับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ซึ่งถ้ารวมๆมูลค่าความเสียหายในคดีความของนายทักษิณ
ที่ตีเป็นมูลค่าชัดเจนได้ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาทนะคะ
ส่วนคดีความของคนอื่นๆในตระกูลชินวัตรก็คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
มีคดีจ่ายเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางการเมือง
ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบการคลังของประเทศ ทำให้ต้องจ่ายเงินไปถึงกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
ยังไม่นับรวมคดีที่นางสาวยิ่งลักษณ์ให้ความเห็นชอบพระราชกำหนดร่วมกับคณะรัฐมนตรีและสส.
ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำในวงเงินที่สูงถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท และคดีละเลยการปฏิบัติหน้าที่จนทำให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวในสองโครงการ ตั้งแต่โครงการรับจำนำข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อย
และปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งต้องชดใช้จำนวนร้อยละยี่สิบของมูลค่าความเสียหายอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
เมื่อรวมมูลค่าที่นางสาวยิ่งลักษณ์จะต้องจ่ายให้กับรัฐจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
และถ้านำเอามูลค่าความเสียหายของสองพี่น้องตระกูลชินวัตรมารวมกัน ก็อยู่ที่ประมาณ สี่แส
นหกหมื่น ล้านบาทค่ะ